ครั้งนี้เกิดขึ้นกับนายจักรพงศ์นวมทองค่ะ
สนามสามขี่บิ๊กไบท์พร้อมพวกไปเที่ยวบางแสนนะคะ
ปรากฏว่าไปชนเสาไฟฟ้าแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนบายพาส

ตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
ตำรวจได้ไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์เวร
และกู้ภัยไตรคุณธรรมชนบุรี

ยี่ห้อซูซูกิ หนึ่งพัน ซีซี สีดำ
ทะเบียนนหนูสรศรีลลิงเก้า กรุงเทพมหานคร
สภาพอย่างที่เห็นค่ะก็ยับเลย

ห่างไปอีกสักประมาณ สามสิบ เมตร
พบร่างของนายจักรพงศ์นวมทองอายุ สามสิบสี่ ปี
นายจักรพงศ์คนนี้เนี่ยเป็นนักแข่งรถชื่อดัง
เชื่อว่าคนที่อยู่ในแวดวงบิ๊กไบท์แวดวงแข่งรถ

สภาพก็คือคอหักศีรษะแตก

จากการสอบถามพูดคุยกับเพื่อนที่เดินทางไปด้วยเนี่ย
เพื่อนบอกว่าเดินทางกันไปจากกรุงเทพค่ะ
บิ๊กไบท์กันไป สามสิบ คัน

พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเพื่อนบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่รู้ว่านายจักรพงศ์เนี่ยเป็นอะไรอยู่ก็เสียหลักค่ะ
แล้วก็พุ่งไปชนกับเสาป้าย
แล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางจนเสียชีวิต
ตำรวจจะดูภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดใกล้เคียงนะคะ
เพื่อดูว่าสาเหตุคืออะไร
ทำไมอยู่ดีถึงเสียหลักกระทันหันแบบนั้น
ก็จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ